คราวนี้ใหญ่ครับศูนย์ราชการ
ขับรถมามีปืนด้วย
แถมขึ้นลำกล้องแล้วก็เล็งมาที่คันที่ต่อท้ายอะ
ที่เกิดเหตุอยู่ในศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
โอ้โหมีคำถามจากคนที่ดูคลิปนี้ในโลกโซเชียล

ว่าเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนี้
เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถคันที่ขับตามมา
แต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้ยินเสียง

เดี๋ยวไปดูกันค่ะเขาก็บอกแหละ
ว่ารถคันนี้ขับมาจากคลองประปา
แต่ไม่ต้องมีเสียงก็ได้มีแค่คำบรรยาย
แล้วก็ภาพมันฟ้องเลยนะฮะ

เพราะว่าในโลกโซเชียลเขาก็มีความคิดเห็นเป็นสองฝ่ายเหมือนกัน

ตอนที่เลี้ยวขวาเข้าศูนย์ราชการ
เขาบอกนะว่าโดนบีบแร่ไล่

หลังจากนั้นรถคันที่ติดกล้อง
ก็เลี้ยวเข้ามาเสร็จแล้วค่ะ

บีบแตรด่าคันดำข้างหน้าค่ะแอคคอร์ดอะค่ะ

หลังจากนั้นรถคันที่ติดกล้องก็ขับตามไป

คันดำข้างหน้านะคะ เสื้อม่วง นี่ ใน มือเขา

แล้วก็เล็งมาที่คนขับรถคันที่ติดกล้องแบบนี้ค่ะ

สิกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นเท่านั้นไม่พอ
คนที่นั่งอยู่ข้างเป็นผู้หญิง

รถคันที่ติดกล้องเห็นไหมระยะพยายามจะถอยออกมาแล้วนะ

แต่ผู้หญิงเสื้อส้มแดงเนี่ยค่ะ

นี่มันศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะทำไมจะขับตามไม่ได้

ผู้หญิงที่มาด้วยเดินมาหาค่ะ

ไม่รู้แหละว่าเขาพูดอะไรกัน

เป็นการถามว่าขับตามมาทำไม

แต่เอาจริงรอปภก็คงตกใจค่ะ

คือคลิปนี้เนี่ยมีคนเอามาโพสต์
แต่ยังไม่ได้มีรายละเอียดเกี่ยวกับวันเวลาที่เกิดเหตุ
แล้วก็ไม่ได้บอกด้วยนะว่าแจ้งความเอาไว้แล้วหรือเปล่า
ชาวเน็ตเขาก็วิพากษ์วิจารณ์สองแง่มุมแหละ
ฝั่งหนึ่งก็บอกว่าลุงเนี่ยอารมณ์ร้อนเกินไป
ทำไมขับรถต้องพกปืนแล้วก็ชักปืนมาเล็งใส่แบบนี้

บอกว่าอยากให้ตำรวจตรวจสอบเรื่องนี้หน่อย
เพราะว่าทะเบียนรถเก๋งสีดำของคุณลุงมันชัดเจนเหลือเกิน
คือ สามกไก่ยยักษ์
แต่อีกฝากฝั่งหนึ่งก็บอกว่ารถคันที่ติดกล้องน่ะ
เขาไม่มีเสียงน่ะเราก็ไม่รู้หรอกว่ารถคันที่ติดกล้องน่ะ
บีบแต่ใส่หรือไปขับแบบจี้หรือกวนอะไรก่อนหน้านี้หรือเปล่า

เรามีข้อมูลให้คุณผู้ชมดูแค่นี้ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเชื่อว่าตำรวจเห็นแล้วล่ะรู้แล้วแหละ
เดี๋ยวอาจจะมีการเรียกมาสอบเพิ่มเติมนะคะ
แต่เท่าที่คนดูคลิปเขาบอกว่ารถคันดำน่าจะขับตามรถของคันที่มีกล้อง
มาในเส้นทางเดียวกันก่อนที่จะเลี้ยวเข้าสู่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
คือขับไล่ตามกันมาก่อนอยู่แล้วนะ
ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะมีอะไรกันก่อนไปเบียดไปบี้ไปแซงกันก่อนหรือเปล่านะคะ